คุณผู้ชมฮะคุณอริยาฮะเร็วถึงช่วงไหนแล้วฮะ
ถึงช่วงนี้เลยค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย นี่
อยากไปกินเดี๋ยวเราจะพาไป
อยากไปเที่ยวเดี๋ยวเราพาไปไปทำบุญเราก็พาไป
นี่คุณผมพาไปนี่ฮะอิงแอบแนบชิดกับน้ำตกรูปหัวใจ
จะสวยขนาดไหนไปดูกันก่อนเลยฮะ

พอน้ำมันไหลลงมาเนี่ยนะตามโขดหินต่าง

แต่ว่ากว่าจะพาไปกันถึงตรงนี้

สมมุติคุณพาคู่รักไปคุณพาเพื่อนไป

พิสูจน์รักกันซะหน่อยนะกว่าจะฝ่าฟันไปถึง
ดูสิดูแลกันไปถึงไหนตลอดเส้นทางดูแลกันยังไง

หรือว่าน้ำตกปิตุโกร
อยู่ที่บ้านกุยเลอตอที่หมู่หกตำบลแม่จันท

เป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ในกลางภูเขาสูง

เส้นทางเขาบอกว่าสุดฮารุหันด้วยความโหดนะฮะ
ฝ่าดินโครนข้ามลำห้วยลัดเลาะป่าไปตามไหล่เขา
ก่อนจะไปปิ้งเห็นน้ำตกรูปหัวใจคุณ
ระยะทางที่ท่านต้องฝ่าไปคือ เจ็ด กิโลเมตร
แต่บอกว่าคุ้มจริงพอโผล่ไปถึงนะคุณ

ต้องไปสารภาพรักกันตรงนี้ให้ได้นะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้

เป็นหัวใจแบบนี้ รักจริงๆเลย
นี่คุณพาไปอยู่ที่จังหวัดตากใช่ไหม
ดิฉันพาเขยิบไปที่กาญจนบุรีหน่อย

พาไปดูหมอกจางและควัน โอ้โห
แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ จริงค่ะ นี่ก็สวีทได้อีกนะ

นี่คือหมู่บ้านเล็กบนเนินเขาอันเงียบสงบนะคะ
หมู่บ้านอีตองอยู่ที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ที่นี่น่ะอากาศเขาเย็นทั้งปีนะ
เพราะว่าเขามีฉายาว่าเป็นเมืองในม่านหมอก
เนี่ยหมอกแบบนี้ค่ะตลอดเลยแล้วพื้นที่เนี่ยอยู่ติดกับริมชายแดนไทยเมียนมา
ถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะคุณต้องไปชมวิว เนินเขาช้างศึก ครับ
ถ้าเกิดว่าอากาศเปิดวันไหนเนี่ยนะจะเห็นวิวค่ะข้ามไปยังฝั่งเมียนมาเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะหมอกดูสิ

ใช่ค่ะเหมือนกับหมอกไหลมาจากเขาแบบนี้
แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะน้ำตกที่นี่ก็สวย
เป็นน้ำตกที่ไหลจากช่องหน้าผาสู่แอ่งน้ำสีฟ้าใสๆเนี่ยแบบนี้
สวยจัง ใช่อันนี้ก็ต้องเก็บภาพไว้ถึงแม้ว่าน้ำตกตรงนี้
จะไม่ได้เป็นรูปหัวใจแต่ความงามของธรรมชาตินี่ก็แต่งแต้มให้สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ
สวยจริงเมื่อกี้เห็นหมอกแล้วอยากจะไปสูดอากาศตรงนั้นเลยนะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้สูตรกินอาหารนี้คุณผู้ชมจะฮัชชิวฮัชชิว

จริงพริกเผ็ดมานี่แค่เห็นควันมา

กะเพราเนี่ยฉุนแต่มันอร่อยจริง

เป็นกระเพราเนื้อร้อนสดจากเตา
ร้านข้าวภูนจานชื่อก็บอกแล้วว่าข้าวภูนจานจริง
ส่วนกะเพราก็เป็นกะเพราพูนจานเหมือนกัน
มีทั้งกระเพราเนื้อกระเพราทะเลกุ้งตัวใหญ่ก็มี
ราดจนล้นใครเห็นก็ต้องกลืนน้ำลายบอกมันพูนขนาดนี้เลยเหรอฮะ

กุ้งสิ ไข่ดาวไม่สุกนิดนึงนะคุณ

เขาบอกว่าลูกค้าร้านนี้ยืนต่อคิวกันเป็นแถวเลยนะ
ส่วนป้าภัยป้าภัยก็คือคุณป้าดวงสุดา
เจ้าของร้านผัดกะเพราให้กับลูกค้ากิน
แบบมือเป็นระวิงเลยนะขายดิบขายดี
ไม่ได้วางช้อนไม่ได้วางตะหลิวไม่ได้วางกระทะเลยนะฮะ
นี่เขาบอกว่าหลังจากเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา

แล้วก็เจ้าเก่าที่ติดใจฝีมือของป้า

แต่ราคาและปริมาณของกะเพราร้านป้าเนี่ย

จริงเออรสชาติก็ยังคงเดิม
บางคนเขาจะแซวว่ากะเพราเป็นอาหารสิ้นคิด
แต่อาหารสิ้นคิดแบบนี้คุณผู้ชม

นี่คุณสืบสกุลเป็นทีมกะเพราใส่ถั่วฝักยาวไหมคะ?

เหรอผมกินได้หมดอะ

เป็นกำแพงวัดรูปปั้นพระสงฆ์

ยืนเฝ้าอยู่ที่หน้าวัดตะกาง

ริมทางขาเข้าตัวเมืองตราดนั่นเอง
เจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็เล่าที่มาที่ไปนะ
ว่ากำแพงที่เป็นรูปปั้นพระเนี่ยเกิดจากอะไร ครับ
เกิดจากตอนที่นายกแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา

แล้วก็มีการสั่งให้ปั้นพระสงฆ์

ทีนี้ก็นำมาปฏิสถานเอาไว้บนกำแพงหน้าวัดแบบนี้

ก็นี่แหละก็เป็นเหมือนกับกุศโลบาย
ให้คนแบบสนใจแล้วก็ใส่ใจในพระพุทธศาสนานั่นเอง
สมมุติถ้าผมชวนคุณผู้ชมไปวัดตะกางกัน

นำมาฝากกันให้คุณผู้ชมได้เห็นสีสันของเมืองไทย